คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุไฟไหม้กันบ้างนะครับ
เป็นเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์ที่จังหวัดสงขลา
ตอนที่เกิดเหตุมีแปดชีวิตนะคุณอยู่บนชั้นสาม
วิ่งหนีตายลงมาขณะที่เพลิงกำลังโหมเลยล่ะครับ
โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตและเป็นอะไรนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดเวลาตีห้านะครับ
โดยไฟได้ลุกไหม้อาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่งสี่คูหา
บนถนนประชาธิปัตย์เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งเปิดเป็นร้านจำหน่ายขนมปังทุกชนิด
ขนมจันอับขนมไหว้พระจันทร์ลูกหยีและแบบขายปลีกและขายส่ง
รายใหญ่ส่งขายทางภาคใต้เลยนะครับ
ไฟได้ลุกไหม้จากบริเวณชั้นล่างอย่างหนัก
ซึ่งเป็นห้องโถงเปิดโล่งทั้งสี่คูหา
แล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วขึ้นไปยังชั้นสอง
เจ้าหน้าที่เร่งระดมรถดับเพลิง
มาฉีดดับเพลิงกว่าห้าคันนะครับ
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถดับเพลิง

เบื้องต้นพบว่าบริเวณชั้นล่างได้รับความเสียหายทั้งหมด
ส่วนเจ้าของบ้านแล้วก็ญาติรวมแปดคน
ในขณะที่เกิดเพลิงไหม้ก็หนีออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แต่มีเสื้อผ้าติดตัวเพียงแค่ชุดเดียว
สินอื่นไม่สามารถหยิบฉวยออกมาได้ทัน
เพราะว่าต้องหนีเอาชีวิตไว้ก่อนนะครับ
ล่าสุดนายอมรวงวันประหลัดเทศบาลนครหาดใหญ่
ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
ลงพื้นที่เกิดเหตุพร้อมกับเปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้น
มีเฉพาะอาคารพาณิชย์สี่คูหา
ซึ่งเป็นร้านขนมปังที่ได้รับความเสียหายเท่านั้น
ส่วนอาคารและบ้านเรือนที่อยู่ข้างเคียงไม่ได้รับความเสียหาย
พร้อมกับมีการปิดพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อที่จะตรวจสอบนะฮะจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ทางนี้ทางเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้อีกครั้ง
เบื้องต้นจากการสอบถามคนในบ้าน
ก็คาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรจากบริเวณชั้นล่างนะครับ